คุณผู้ชมครับติดตามข่าวอื่นกันต่อบ้างนะครับ

ของอดีตอาจารย์วิทยาลัยพยาบาลจังหวัดเชียงใหม่
คือวอดทั้งหลังเลยนะครับ
ความเสียหายเนี่ยมูลค่าร่วมสามล้านบาทคุณดูภาพนะฮะ
ตำรวจสพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้ง
ว่าเกิดเหตุเพลิงกำลังลุกไหม้ขึ้น

ถนนบ้านแพะตำบลท่าสารา
ปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณครึ่งไร่นะครับ

รุดไปพยายามที่จะช่วยกันดับไฟกันก่อนนะครับ
รถดับเพลิงของเทศบาลนครเชียงใหม่ทั้งสิ้นสิบคัน
ที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังโหมลุกไหม้บ้าน
สร้างมาจากไม้สักทองสองชั้น
ของนางบุญนาคธันฮิกรอายุเจ็ดสิบสองปี

อยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนานีเชียงใหม่
สอบสวนนางบุญนาคก็ทราบนะครับว่า
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณก่อนเจ็ดนาฬิกา

ก็รีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากตัวบ้าน
แล้วมาขอให้เพื่อนบ้านช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ระหว่างที่วิ่งหนีออกมาจากเปลวเพลิงด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง

แต่ปรากฏว่าบ้านไม้สักทองมูลค่าเกือบสามล้านบาท

จอดไว้บริเวณบ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดครับ
ส่วนสาเหตุนั้นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
กำลังเข้าไปเก็บหลักฐานเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุ
ของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปนะครับ